ตอนนี้ภาคสังคมภาคประชาชนก็เดินหน้า
ในการที่จะเรียกร้องไม่ให้คดีนี้เงียบ
บอกว่าเสือดำจะต้องไม่ตายฟรีนะฮะ
ส่วนศิลปินต่างเขาก็เดินหน้าในการไปวาดกราฟิตี้เสือดำ
ตามจุดต่างเขาบอกว่าก่อนหน้านี้วาดไปบางที่
โดนลบบ้างโดนอะไรบ้าง
วาดใหม่ได้ วาดใหม่ได้ไม่เป็นไร
พื้นที่ที่ขออนุญาตเจ้าของอาคารเจ้าของกำแพงไว้แล้ว

มีหมดนะฮะและคราวนี้เป็นภาพที่ว่าที่
กำแพงของโรงพยาบาลสัตว์นะครับ
เป็นกราฟิตี้เสือดำที่ศิลปิน เก้า คนร่วมกันวาดลงบนกำแพง
คือการฆ่าครั้งสุดท้าย

เสือดาวสิงสาบราสัตว์ต่างก็จะต้องไม่ถูกฆ่าอีกนะครับ
เปิดเผยถึงแรงบันดาลใจที่เชิญศิลปินมาวาดรูปเสือดำบนกำแพงโรงพยาบาลบอกว่า
เคยเห็นรูปเสือดำหลายแห่งที่ถูกวาดขึ้นแล้วก็ถูกลบทิ้ง
รู้สึกเหมือนว่ารัฐต้องการปกปิดเรื่องนี้หรือไม่
แต่พวกเขาในฐานะคนรักสัตว์เห็นว่าเรื่องนี้จะต้องไม่เงียบ
หากภาครัฐจะทำอะไรขอให้รู้ว่าสังคมกำลังจับจ้องท่านอยู่
เหมือนตาเสือดำตาเสือดาวที่กำลังจ้องการทำงานอยู่นะครับ
และถ้าจะมีใครล่าสัตว์ป่าเพื่อมาทานเป็นอาหารอีก
ก็ขอให้เสือดำตัวที่นี่เขาเขียนไว้อย่างนี้
ตัวที่ถูกนายเปรมชัยฆ่านั้นเป็นเสือดำตัวสุดท้ายนะครับ
ส่วนกรณีที่เครือข่ายเยาวชนป้องกันนักดื่มหน้าใหม่
เครือข่ายเฝ้าระวังธุรกิจสุราได้ยื่นหนังสือ
ที่ติดป้ายรูปเสือดาวโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนตึกสูง
คือมันมีโลโก้ของเครื่องดื่มแอลกอฮอลหนึ่งนะที่เป็นหน้าเสือดาวนะฮะ
เครือข่ายเยาวชนเขาบอกว่าอยากให้เอาออกนะฮะ
ล่าสุดที่ตึกอิตาเลียนไทยคนงานได้ถอดบิลบอร์ดโลโก้รูปเสือดาวออกแล้ว
เหลือแต่คราบกาวบางส่วนที่ยังรอการทำความสะอาดจริง
เครื่องดื่มก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของเสือดำของนายเปรมชัยหรอกนะ

แต่ว่าดันไปติดอยู่ที่ตึกอิตาเลียนไทยคนก็เลยมองว่ามันไปเกี่ยวยงกัน
มันไม่ดีไม่งามไม่เหมาะสมถอดออกไหม
อิตาเลียนไทยเขาก็ถอดออกแล้วนะครับ
ส่วนที่กาญจนบุรีฮะเยาวชนและประชาชนชมรมคนรักเสือดำได้มีการนำป้ายแล้วก็มีสัญลักษณ์กากบาทต่อต้านการล่าสัตว์นะครับ

ดูสิเด็กเขาก็ไขว้มือกัน
อย่าล่าสัตว์เป็นการแสดงออกนะครับ
โดยนายสมชายพรมชนะประธานชมรมก็เปิดบ้านพักส่วนตัว
และเตรียมจะทำบุญให้เสือดำในเดือนหน้านี้ด้วยนะครับ
คดีเสือดำก็จะมีความคืบหน้า

ใช่ฮะที่นายเปรมชัยจะต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาใน
คดีพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่
ซึ่งนอกจากนายเปรมชัยแล้วก็จะมีนายยงโดดเคลือด้วย

ก็ตามหมายเรียกของทางตำรวจเขานะ
ติดสินบนก็เป็นบกปปเขาดูแลอยู่นะครับ